คือเป็นคู่สามีภรรยา
จะไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชม

บอกว่าจะไปยิงกระต่าย ข้าง ทาง อ่า อืม

เป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยไปกับกลุ่มชาวบ้านเลย

ลงพื้นที่ไปตามหานายทองภูล

คือมีการแจ้งมาว่า
นางพิกุลภรรยาของนายทองภูลเนี่ย

ที่จังหวัดอุดรเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวาน

แวะร้านก๋วยเตี๋ยวครับสั่งมาสองชาม

นายทองภูลบอกว่าเดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนนะ

แต่หายไปนานปกติเมียผิดสังเกต
ก็เลยออกตามหาผัวหาไม่เจอครับ

ตามหาอยู่เกือบสามชั่วโมงจู่ครับ
คุณทองภูลเดินออกมาจากป่า
แล้วก็บอกว่าเจอชายแปลกหน้าสามคน

พี่ทองภูลก็เลยเดินตามไป

เขาบอกว่าโอ้โหบ้านหลังนั้นสวยงามมากเลยนะ

พี่ทองภูลเนี่ยน่าจะโดนผีบังตาครับ

จนสามารถจะหาตัวเจอได้ตอนค่ำ

ก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันตามหาสามีเลยนะ